แปลกของงูกันต่องูสีแปลกค่ะ
มันเลื้อยขึ้นไปหาองค์พระที่วัด
คุณผู้ชมดูสิว่างูตัวนี้มันสีอะไรคะ
โอ้โหคุณดูดิ
ปลาไหลสีทองอีกแล้วเหรอ ปลาไหลเผือกอะไรเรามันผ่านมาแล้ว
งูเหรอ งูสีชมพู ใช่ มันสี

แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน ใช่ไหม
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกท่านหนึ่งนะเขาถ่ายคลิปนี้ไว้
เขาบอกว่านี่คืองูเหลือมเผือกนะ
งูเหลือมไหมก็ควรจะเป็นงูเหลือมแหละ
แต่ว่ามันมองแบบนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันคืองูเหลือมไหม
คืองูเหลือมมันควรจะมีลายนิดนึงไหม

เผือกชมพู ขาวตรงลาย เป็นสีเหลือง

เขาบอกว่าเป็นงูเลี้ยงนะคะ

ไปกราบขอพรบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่า
พัทรปิยารามอยู่ที่ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ประเภทแบบงูสวยงาม ใช่เออดิฉันเคยเห็นแล้วไอ้งูสวยงามที่เขาเลี้ยงมันจะเป็นสีแบบนี้ เออน่าจะเป็นอย่างนั้น คือเจ้าของคลิปเขาบอกอย่างนี้ว่าเขาวางงูลงปั๊บเนี่ย
งูเหลือมเผือกตัวนี้เลื้อยขึ้นองค์พระเอง
เออเขาก็มีความเชื่อว่ามันเป็นภาพที่อัศจรรย์เนาะ
มองดูแล้วก็แล้วแต่ความเชื่อดีกว่าว่าอย่างนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ว่าคลิปนี้ เจ้าของเนี่ยเขานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยใช่ไหม
และเขาก็เลี้ยงงูเนี่ยอันนี้คืองูที่เขาเลี้ยงนะคะ
เขาก็อยากพาสัตว์เลี้ยงไปรับความเป็นมงคล
คุณเคยแบบเลี้ยงหมาเลี้ยแมวแล้วอยากพาเขาทำบุญไหม
คล้ายกันบางคนเนี่ยใส่บาทหน้าบ้านใช่ไหม
มีน้องหมานั่งด้วยหรือว่าบางทีเคยพาหมาพาแมวเนี่ยไปวัดด้วยก็มี
อันนี้เขาเลี้ยงงูไงเขาก็เลยอยากพางูไปวัดด้วย
อะแต่ถ้าในทางพฤติกรรมทางธรรมชาติมีคนมาคอมเมนต์เอาไว้นะน้อง
ยังไงเขาบอกอย่างนี้ว่างูเนี่ยมันใกล้จะลอกคาบ
แล้วเพราะว่างูมันใกล้จะลอกคาบเนี่ยมันจะเลื้อยไปหาที่ที่มันเย็น
เออใช่ไหมแล้วมันจะไปนอนขดอยู่บนนั้น
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าบางคนที่เขาเข้ามาคอมเมนต์เขาบอกแบบนั้น
หรือมันอาจจะเป็นพฤติกรรมของงูที่ว่ามันจะเลื้อยไปหาจุดที่มันเย็นอยู่แล้ว
วรรณสุขใจฟาร์มลบบุรีอยากรู้ว่างูตัวเนี้ย
มันคืองูเหลือมเผือกมันมีสายพันธุ์ไหมแล้วความยาวน้องเท่าไหร่
ตัวใหญ่นะคือปกติเห็นงูที่เขาเลี้ยงมันจะไม่ได้ยาวมากนะใช่ไหม
เขาจะแบบขดในมือได้อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือโอ้โหดูยาวดูใหญ่อะ
กี่เมตรเข้าใจนะรักงูเลี้ยงงูพางูไปไหว้พระ
ค่ะ แต่คนอื่นที่เขาไม่ได้ชอบเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะ กลัวนะเอาอย่างผมผม เขากลัวเขากลัว
กลัวฮะ ใช่ครับตาขาวด้วยครับงั้นพา คุณคุณขี้ขลาด